คุณผู้ชมคะหลังจากที่หน่วยงานด้านความมั่นคงได้ออกมาเตือนให้เฝ้าระวังเหตุคาร์บอมที่อาจจะเกิดขึ้น สามจุดครับ
ในพื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑลในช่วงปลายเดือนนี้นะคะ
ทำให้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะตำรวจนครบานได้ไปปิดล้อมตรวจค้นอพาร์ทเมนต์
ย่านรามคำแหงและมีนบุรี จับกุมผู้ต้องสงสัยที่อาจจะเตรียมก่อเหตุได้สิบคนค่ะ
ชุดอรินทราชสองหกกองบัญชาการตำรวจนครบาลตัดสินใจยิงนะคะ

รามคำแหงหกสิบห้าเพราะมีข้อมูลว่าห้องพักนี้
คดีความมั่นคงอาศัยอยู่ซึ่งขณะเข้าตรวจค้นผู้ต้องสงสัยก็พยายามที่จะขัดขืนต่อสู้
แต่ไม่สำเร็จค่ะการเข้าตรวจค้นจุดนี้เนี่ยตำรวจเข้าไปตรวจค้นห้องพักเป้าหมายห้าห้อง
จับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้แปดคนนะคะ
ขณะที่ตำรวจอีกชุดก็บุกเข้าไปตรวจค้นหอพัก
ซึ่งตรวจค้นนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้เกือบสิบคน
การปฏิบัติการในครั้งนี้เป็นนโยบายของรัฐบาลค่ะ
เพื่อเฝ้าระวังภัยด้านความมั่นคง
หลังมีรายงานข่าวว่าจะมีกลุ่มผู้ต้องสงสัย
ก่อเหตุวินาศกรรมในพื้นที่กรุงเทพหานครและปริมณฑล
รวม สาม จุดในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคม
พลตำรวจรีนันทชาติสุพมงคลผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่บอกว่า
วันนี้ถือเป็นการตรวจค้นครั้งที่สองในรอบสัปดาห์นะคะ
ซึ่งเป้าหมายนั้นก็มีทั้งความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด

ก็เลยจำเป็นค่ะต้องขอกำลังอรินทราชเข้ามาร่วมในการปฏิบัติการในครั้งนี้
ขณะที่ผลการตรวจค้นเมื่อวานยังไม่พบกลุ่มเป้าหมายที่เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงนะคะ
ขณะที่พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พื้นที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสาม

เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน

ว่าไม่มีวัตถุไม่พึงประสงค์
รวมถึงไม่พบชาวต่างชาติที่เข้ามาพักอาศัย
แล้วก็มีการเน้นตรวจรารถต้องสงสัยค่ะ
ที่อาจจะถูกโจรกรรมมาหรือว่าอาจจะถูกนำมาใช้ในการก่อเหตุ
ตำรวจทุกพื้นที่ได้นำกำลังเข้าไปตรวจสอบอู่ซ่อมรถด้วยนะคะ
เพราะอาจจะมีรถถูกขโมยมาดัดแปลง
สำหรับอาการแห่งนี้ตำรวจเคยนำกำลังเข้าตรวจค้นมาแล้วค่ะ
จากการขยายผลการจับกลุ่มตัวผู้ต้องสงสัย
คดีวางระเบิดแยกราชประสงค์เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมา